ที่สระบุรีครับคุณผู้ชมครับผู้เสียหายเขาเอาคลิปมาเปิดเผยนะครับ
บอกว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยถูกต่อยที่เบ้าตานะครับตาบวมเลยฮะ
ทำไมอะคือเธอกับแฟนเนี่ยจะเลื่อนรถแต่รถออกไม่ได้
เพราะมอเตอร์ไซค์ของผู้ชายคนนี้มาจอดขวางอยู่พอไปจับรถเข้ามาถึงปั๊บ

มึงถ่ายไว้ทำไม โอ้โห แบบนี้เรียกหลังแหวนป่ะนะฮะ
นี่แหละครับ ผู้บาดเจ็บคือนางสาวกมลวันศรีสุวรรณอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
คือเล่าบอกว่าเมื่อวานกลางคืนนะออกมาจากลานเบียร์พร้อมกับแฟนนุ่ม
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
พอมาถึงที่จอดก็มีมอเตอร์ไซค์ของพี่คนนี้เขาจอดขวางอยู่
ก็เลยไปขยับจะเลื่อนเพราะออกไม่ได้แต่จังหวะนั้นก็ยอมรับว่าถ่ายป้ายทะเบียนของผู้ชายคนนี้ไปด้วย
พอผู้ชายคนนี้มาถึงปั๊บปรีเข้ามาต่อว่ามาด่าทอเลยนะ
แฟนก็พยายามจะขอโทษนะฮะแล้วบอกเหตุผลว่าทำไมถึงต้องขยับรถ
แต่เขาไม่ยอมฟังครับแล้วก็เหวี่ยงหมัดใส่แบบเมื่อสักครู่นี้ฮะ พี่แฟนผมมาขอโทษนะขอโทษแทนแฟนผมแฟนผมไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณนี้ผมมาออกไม่ได้ก็เลยขยับรถพี่เขาก็พูดแบบใส่รัวรัวรัวรัวเลยทีนี้หนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ใช่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายคลิปก็เหมือนตามคลิปเลยค่ะคลิปที่สองอะพอหนูหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บเขาก็เข้า
จริงหลังเกิดเหตุพี่ผู้หญิงเขาก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วนะ
แต่ว่าวันนี้ไปอีกไปอีกเพราะว่าเธอบอกว่าเธอ

มองกรอกตาไปทางหางตาแล้วเห็นภาพไม่ค่อยชัด
ระบุว่ามีเส้นเลือดฝอยในตาแตกนะครับ
หลังจากได้ใบรับรองแพทย์ก็จะนำไปมอบให้กับตำรวจเป็นหลักฐาน
พนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำนะครับ
แล้วก็เจรจากลายเกลี่ยกันได้ไหมนะฮะ
ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ดำเนินคดีกันว่ากันไปครับ